วัยรุ่นกลุ่มนี้ครับเข้าไปนั่งดื่มกินกันที่ลานเบียร์และขากลับปรากฏว่าเจอผู้ชายกลุ่มหนึ่งมากันประมาณสี่คนครับ
ไล่ชกไล่กระทืบไล่ทำร้ายและชักปืนออกมายิงหนึ่งในกลุ่มของผู้เสียหายบอกว่าเขาโดนยิงระยะเผาขนเจาะยิงเข้าที่อกนะฮะ
แต่กระสุนไม่เข้า เจ้าตัวบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อสงสัยหลวงพ่อที่ผมบูชาและแขวนติดตัวเนี่ยช่วยคุ้มครองผมหรือเปล่า
ดูเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหน่อยครับ
คลิปเหตุการณ์อาจจะสั้นหน่อยนะฮะแต่พอจะเห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นและเสียงปั้งที่ดังขึ้นนะฮะเสียงดังเหมือนปืนเลยครับมีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับคนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงครับตำรวจสภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองรับแจ้งว่ามีคนทะเลาะกันที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งในตลาด ในพื้น
ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง คนเจ็บทั้งหมด สี่ คนครับ นายธีรชัยอายุ ยี่สิบเก้า คนนี้โดนฟันเข้าที่แขนและหัว คนที่สองคือนายวีรพัฒน์อายุเบญจเพสพอดี ยี่สิบห้า ครับ ถูกยิงเข้าที่อกด้านขวา ถูกฟันเข้าที่หัว ตาข้างขวาเขียวช้ำ ข้อมือถลอก อีกหนึ่งคนคือนายกิติพงศ์อายุ สามสิบ หัวแตกนะครับ ในขณะที่คนสุดท้ายคือนายปัญญาอายุ สามสิบสาม โดนยิงเข้าที่ขาครับ

ก็เลดหลวงพ่อพัดที่ติดตัวอยู่ตลอดเวลานี่ครับ เหรียญหลวงพ่อ เจ้าตัวเนี่ยเชื่อว่าที่โดนยิงอกด้านขวาระยะเผาขนแต่เขารอดมาได้กระสุนไม่เข้าไม่ฝังใน หลวงพ่อช่วยคุ้มครองเอาไว้ เจ้าตัวบอกแบบนี้นะฮะ เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มของพวกเขาเนี่ยมีผู้ชายสี่คนผู้หญิงสองคนก็ไปนั่งดื่มกินที่ลานเบียร์ที่ตลาดแห่งหนึ่ง นั่งโต๊ะหน้าเวที กำลังกลุ่ม

ห้อยพระดีทำให้ยิงไม่เข้ายืนยันว่าไม่รู้จักหรือมีปัญหากับกลุ่มที่ก่อเหตุมาก่อน มาทำงานอยู่ที่จังหวัดระยองได้ประมาณหนึ่งปีครับ ลานเบียร์ที่เกิดเรื่องก็เพิ่งไปเที่ยวครั้งแรก สงสัยว่ากลุ่มนั้นทำร้ายผิดคนหรือเปล่าตอนนี้แจ้งความเอาผิดแล้วฮะ
ต่อยผิดตัวด้วยหรือเปล่า อ๋อคือเราเดินออกมาจากร้านก่อนแล้วเขา
เดี๋ยวทางคดีรอดูว่าตำรวจจะว่ายังไงนะฮะ